นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า
ซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนสหรัฐนะครับ
ก็ได้กล่าวต่อหน้านักธุรกิจชาวอเมริกัน
เชิญชวนให้เข้าไปลงทุนในพม่า
พร้อมกับย้ำนะครับว่าพม่ากำลังเดินหน้าสู่ประชาธิปไตย
โดยนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่ากล่าว
ยืนยันนะครับว่าช่วงเวลาต่อจากนี้
ถือว่าเป็นช่วงสำคัญต่อพม่าทั้งในด้านการเมืองและเศรษฐกิจ
เพราะถือว่าพม่ากำลังอยู่ในหนทางสู่ประชาธิปไตย
ซึ่งเธอก็ยอมรับว่ายังมีอีกหลายประเด็นที่รอการเปลี่ยนแปลง
เนื้อหาในรัฐมนูลปัจจุบัน
ซูจียังเชิญชวนให้นักธุรกิจชาวอเมริกันเข้าไปลงทุนในพม่า
พร้อมยืนยันนะครับว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ในการโน้มน้าวประชาชนไปจนถึงกองทัพให้รู้ว่า
ประชาธิปไตยคือหนทางที่ดีที่สุด
และจะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนต่อกระบวนการปรองดองด้วย
ท่าทีล่าสุดของนางซูจีเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลสหรัฐ
ประกาศเตรียมยกเลิกการคว่ำบาดพม่าโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจและการลงทุน
แต่อาจจะคงมาตรการบางอย่างไว้เพื่อกดดันให้พม่า
แก้ปัญหาบางอย่างที่ยังไม่รู้ล่วง
เช่นการละเมิดสิทธิมนุษยชนปัญหายาเสพติด
รวมไปถึงการป้องกันการแทรกแซงจากกองทัพ
โดยกำหนดการก่อนหน้านี้นางซูจีได้ไปพบกับตัวแทนนักเรียนอเมริกัน
เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ส่วนตัวและตอบข้อสงสัยของตัวแทนนักเรียน
เฉพาะในเรื่องความสำคัญของการศึกษา